คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่อุบลราชธานีช่างไฟค่ะ
ปีนหลังคาบ้านจะไปต่อไฟฟ้าแต่พลาดนะคะ
ไฟช็อตร่วงตกลงมาแล้วก็กระแทกพื้นเสียชีวิตตรงนี้เลย
ผู้เสียชีวิตคือนายสุวิทย์ขุนวิเศษอายุสามสิบค่ะ
หรือช่างน้อยนะคะเป็นช่างไฟฟ้าชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคนพยายามไปช่วยอย่างไม่ทันละ
เพราะว่าพอตกลงมาเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้ว
สภาพศพคือนอนหงายอยู่ที่พื้นนะคะศีรษะมีรอยแผล
คือแผลนี่เปิดถึงกระโหลกเลยเลือดไหลออกเยอะมาก
เหตุการณ์ช่วงค่ำเมื่อวานในพื้นที่ตำบลขำใหญ่
อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะครับในจ้างค่ะ
นายนันพิพัฒน์ศรีหาคุณอายุห้าสิบปี
บอกว่าก็ได้รับว่าจ้างให้มาปรับปรุงระบบไฟฟ้าที่บ้านหลังนี้
ช่วงประมาณสักหกโมงเย็นนายสุวิทย์ก็ขึ้นไปต่อระบบไฟจากเสาไฟฟ้าเข้าตัวบ้าน
ก็คือด้านบนหลังคานะคะระหว่างที่กำลังต่อไฟ
นายสุวิทย์มีอาการคล้ายหมดสติไปเลยค่ะแล้วร่วงตกลงมาจากหลังคาเลยค่ะ
ความสูงประมาณสี่เมตรจังหวะที่ร่วงตกลงมา
เพราะร้ายจริงศีรษะของนายสุวิทย์ฟาดพื้นเลยคือใช้ศีรษะลงมาเลยอะค่ะ
โอ้โหต่อหน้าต่อตานายจ้างเลยนะคะแล้วเสียงมันดังมากอะ
เลือดไหลออกมาจากศีรษะทุกคนตกใจหมดทำอะไรไม่ถูกก็โทรหนึ่งหกหกเก้า
เบื้องต้นตรวจสอบสภาพศพของนายสุวิทย์นะคะมีรอยคล้ายรอยไหม้ที่มือ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแล้วก็มีแผลชะกันที่ศีรษะ
แผลที่ศีรษะนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตครับนี่นะคะ โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องของไฟดูดไฟช็อตไฟรั่วของสายไฟตรงนี้ด้วยนะคะ